สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะแต่ว่าโอ้โหคุณผู้ชม
เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยตั้งแต่เมษาพฤษภาสองเดือนแล้วนะ
แต่ทุกอย่างมันยังดูทรงตัวแต่เป็นการทรงตัวในทิศทางที่มันยังสูงอยู่เลย
ใช่ค่ะพอพูดถึงเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นบางวันลดลง
แต่เป็นการลดลงที่จำนวนน้อยมากมากนะคะทีนี้ทำให้เราต้องมองข้ามไป
มองข้ามไปถึงเรื่องของการฉีดวัคซีน ทีนี้เราจะต้องช่วยกันแล้วนะคะใช่
ร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนกันเยอะ
เอาและจากสถิติตอนนี้ในประเทศไทยที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสนะ
มีอยู่ประมาณ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คน
อันนี้รวมนายกรัฐมนตรีไปแล้วหรือยังคะ
เพราะว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีฉีดเข็มที่สองครบแล้วเรียบร้อยนะ
เป็นหนึ่งในเก้าแสนนี่แหละค่ะนายกนี่แหละค่ะ
วันนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นภาพที่ออกมาแล้วนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ถกแขนเสื้อเลยยิ้มแย้มอารมณ์ดี
ก็คือเท่ากับว่านายกได้รับวัคซีนครบทั้งสองเข็มแล้วนะคะ
นี่ค่ะก็ไปฉีดที่สถาบันบำราชนราดูลกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนนี่แหละค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยใครไปฉีดวัคซีนก็ต้องผ่านขั้นตอนนี้หมด
อันดับแรกสแกนอุณหภูมิก่อน ต้องตรวจก่อนนะคะ ใช่
แกนอุณหภูมิร่างกายว่าอุณหภูมิเท่าไหร่อย่างไร
วัดความดันหลายคนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหลายคนไปลุ้นความดันนายก

คือความเครียดมันวัดกันที่ความดันได้นะ
ใช่นี่ค่ะก็เป็นการเตรียมพร้อมนะคะ
เนี่ยก็แพทย์พยาบาลหลายคนเหมือนกันนะ
เพราะว่าภาพที่ออกมาก็จะเห็นอยู่ว่าตอนนายกนั่งฉีดเนี่ยคนยืนอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยนะคะ
ถ้าจำกันได้นายกรัฐมนตรีเนี่ยฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกคือ
มีนาคมที่ผ่านมาที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาล
ตอนนั้นเนี่ยวัดความดันออกมาคือ ร้อยห้าสิบเจ็ด แปดสิบแปด นะคะ
คุณหมอที่ฉีดเข็มแรกให้คือคุณหมอยงผู้วรวรรณ
หลังจากนั้นทิ้งระยะเวลาไปสองเดือนกับอีกเก้าวันนะคะ
ก็ได้ฉีดเข็มที่สองคือวันนี้ รอบนี้ผลตรวจร่างกายเนี่ย
ความดันนายกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เก้าสิบ ขึ้นมานิดนึง นิดเดียว นะคะ
คนฉีดเข็มที่สองให้นายกก็คือนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
หลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็เป็นคนปักเข็มฉีดยาด้วยตัวเองเลย
นี่จังหวะนี้อันนี้จังหวะวัดความดันลุ้นกันใหญ่
แต่ทีนี้ความดันถ้าถ้าพูดถึงเอาเอาอัตราปกติเนี่ยความดันนายกก็ไปไปทางสูงเหมือนกันนะ
พอหลายคนบอกนายกเป็นอะไรหรือเปล่าฉีดไปแล้วมันจะดีไหม
เขาบอกว่าค่าปกติทั่วไปไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด
แต่ถ้าเกินนะถ้าเกินอาจจะอยู่ในเกณฑ์สูงแต่ทีนี้คุณหมอก็บอกว่า
ความดันโลหิตของแต่ละคนมันแตกต่างกัน
มีหลายองค์ประกอบที่บ่งบอกว่าอยู่ในเกณฑ์สูงหรือว่าต่ำ
ก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอเป็นคนประเมิน
อันนี้คนยืนเป็นอยู่ข้างหลังนายก

ลุ้นลุ้น กลัวนายกล้มหรือเปล่าหรือยังไง

แต่ว่าต้องบอกว่าผ่านฉลุยทั้งสองเข็มสำหรับนายกรัฐมนตรีนะคะ
หลังจากฉีดเข็มที่สองแล้วรอดูอาการสามสิบนาทีก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรค่ะ
ทางคุณหมอก็เลยส่งมอบหน้ากากอนามัยให้กับนายกรัฐมนตรี
ก็คือเหมือนกับว่าฉันได้รับวัคซีนแล้วอะเนาะ ฉีดช่วยชาตินี่ค่ะ ค่ะ
แล้วนายกก็ได้วัคซีนพาสปอร์ตรับรองการเดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ
ประเทศก็คือค่อนข้างให้การรับรองเนาะว่าเดินทางเข้าประเทศได้
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ นายกบอกแบบนี้ค่ะว่า
การแพร่ระบาดระลอกใหม่ในเดือนเมษายนมันก็ระบาดอยู่หลายพื้นที่
ก็มากน้อยต่างกันไปแต่นายกอยากที่จะให้ความเชื่อมั่น
ยืนยันว่าทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนแน่นอนโอเคล่ะอาจจะช้าบ้างเร็วบ้าง
แต่ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลจะบริหารจัดการได้เพียงพอ ลองฟังเสียงนายกนะคะ
แต่วันนี้ผมได้ยืนยันจากทางด้านสาธารณสุขกรมวิชาการแพทย์วัคซีนก็มีอยู่ก็สามารถที่ดูแลได้ นะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่า ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ พฤติกรรมของคนด้วย นะถ้าพฤติกรรมคนนั้น คือไปอยู่ในพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดแล้วปล่อยตัวเองจนกระทั่งมัน มันสถานการณ์มันรุนแรงขึ้น
เมื่อมาหาหมอมันก็ไม่ทันแล้ววัคซีนอะไรก็ใช้ไม่ได้
นี่ค่ะนายกก็บอกว่าวัคซีนที่มีก็ก็สายกันสายพันธุ์ใหม่ทั้งอินเดียและแอฟริกาได้
อันนี้น่าจะพูดถึงแอสตราเซเนก้านะคะที่มันมีผลออกมาแล้ว
แต่ว่าซีโนแวคยังอยู่ในเรื่องของการพิจารณาอยู่ว่ากันได้หรือไม่ได้
ส่วนสถานการณ์ตัวเลขผู้ป่วยใหม่วันนี้คุณผู้ชมคะ
ดูเหมือนว่าผู้ป่วยเฉลี่ยของเราในทุกวันนี้เนี่ย สองพัน ถึง สามพัน รายทุกวันเลยนะคะ
วันนี้ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม รายนะคะ ติดเชื้อในประเทศเนี่ย สองพันสี่ร้อย กว่ารายค่ะ
ติดเชื้อในเรือนจำสองร้อยหกรายแล้วก็ต่างประเทศสี่สิบเก้ารายนะคะ
วันนี้มีคนรักษาหายกลับบ้านได้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กว่าราย
ส่วนผู้เสียชีวิตเหมือนกันเลยนะคะเหมือนค่าเฉลี่ยตอนนี้มันจะสูงขึ้นเรื่อยเนี่ย
ศพอีกแล้วนะคะวันนี้ยอดเสียชีวิตสะสมเป็นแปดร้อยหกศพแล้วค่ะ
สำหรับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ตอนนี้ สี่หมื่นห้าพัน กว่าราย อาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย
ใส่เครื่องช่วยหายใจอีกสี่ร้อยหกรายนะคะ
ส่วนภาพรวมการฉีดวัคซีนของคนไทยอย่างที่คุณสุภาษาราบอกไปเมื่อช่วงต้นแล้วนะคะว่า
ตอนนี้มีคนฉีดวัคซีนไปแล้วกว่าสองล้านเก้าแสนเข็ม
เข็มที่หนึ่งเนี่ยล้านเก้าแสนเข็มเข็มที่สองเก้าแสนเข็มแล้วนะคะ
ก็คาดหวังนะคะว่าตัวเลขมันจะขยับไปเร็วกว่านี้เพราะว่าจริง
ช่วงนี้รู้สึกว่าวัคซีนล็อตใหม่จะมาแล้วเนาะ

จะเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ใช่เป็นเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อายุมากกว่าหกสิบเนี่ย

เดี๋ยวรอดูเจ็ดมิถุนายนอีกทีหนึ่ง
ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าช่วงนี้มีข้อมูลหลากหลาย
เอาเรื่องใช่ค่ะเอาเรื่องของลงทะเบียน
ทีนี้แหละก่อนที่เราจะดูเรื่องของ
เราไปฉีดวัคซีนได้เมื่อไหร่เข้าถึงวัคซีนได้อย่างไร

ตอนนี้รู้จักแต่หมอพร้อมแต่บางทีหมอยังไม่ค่อยพร้อมกับเราเท่าไหร่
และข้อมูลมันมีหลากหลายมากและมีหลายช่องทาง
หลังจากนี้ไปจะมีหลายช่องทางมากขึ้นสำหรับการลงทะเบียนนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะมือถือของเรานี่แหละ
ต่อไปนี้จะลงทะเบียนรับวัคซีนได้คุณ จากมือ

เครือข่ายต่างเขาจะทำแอปพลิเคชัน
หรือว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์ขึ้นมา
เพื่อให้ลูกค้าได้ลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีน
เอาเรื่องนี้นะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุข
ร่วมกับสำนักงานกสทชและผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งสี่ราย
เปิดให้ลูกค้าในเครือข่ายมีสิทธิ์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีน
สถานีกลางบางซื่อเฉพาะเขตในกรุงเทพก่อนเนี่ยนะคะ
เงื่อนไขก็คือทางเครือข่ายจะเปิดให้ลูกค้าที่ต้องการลงทะเบียน
เป็นการลงทะเบียนผ่านระบบของแต่ละค่ายที่เขาจะจัดทำขึ้น
โดยจะให้โคต้าเครือข่ายละฟังดีนะคะเครือข่ายละ หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อหนึ่งวัน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะได้รวมประมาณ ห้าพัน คนต่อวัน
โดยจะเริ่มฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้
พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บกรอกข้อมูลที่จำเป็นผ่านระบบเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ระบบจะส่งกำหนดการไม่ว่าจะเป็นวันและเวลาการนัดฉีดวัคซีน
และหลังจากนั้นค่ะพอได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว
เราเดินไปเลยค่ะไปที่สถานีกลางบางซื่อ
แสดงบัตรประชาชนที่ศูนย์ฉีดวัคซีน
เจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบข้อมูลว่าตรงกับระบบที่ได้มาหรือเปล่า
หลังจากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการฉีดวัคซีนต่อไป
แต่ทีนี้รายละเอียดของแต่ละค่ายเชื่อว่าวันนี้ค่ะ
น่าจะทำงานหนักกันเพราะว่ารัฐบาลเองก็ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนของแต่ละเครือข่ายเป็นอย่างไร
ติดตามข้อความนะนั่นเป็นข้อความนะคะจากทางเครือข่ายให้ดีนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เรามีความเป็นห่วง
ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำเพราะว่าเขาต้องอยู่แออัดกัน
แล้วอัตราผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ละวันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ในหลาย ๆ เรือนจำนะคะ และตอนนี้ยิ่งมีข่าวด้วยว่าจะมีการปล่อยตัวนักโทษ
คน สามหมื่นแปดพัน คนหลายคนเป็นห่วงค่ะกลัวว่าจะออกมาแพร่เชื้อด้านนอกเนี่ยนะคะ
นายอายุธอธิบดีกรมราชทัณฑ์ชี้แจงค่ะต่อกรณีนี้โดยยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมค่ะ
ข่าวปลอมที่ระบุว่าจะมีการปล่อยตัวนักโทษ สามหมื่นแปดพัน คน
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
วันที่สามมิถุนายนนี้ยืนยันแน่นอนนะคะเป็นข่าวปลอมนะคะ
ไม่เป็นความจริงขออย่าหลงเชื่อและไม่ส่งต่อ
กรมราชธรรมเองมีกระบวนการบำบัดฟื้นฟูแก้ไขและพัฒนา
พฤตินิสัยผู้ต้องขังให้เป็นไปตามมาตรฐานตั้งแต่อยู่ในเรือนจำ
ความพร้อมก่อนปล่อยตัวช่วยเหลือผู้พ้นโทษผ่านศูนย์ประสานงาน
และส่งเสริมการมีงานทำเพื่อให้กลับมาเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ
ที่ผ่านมามีผู้พ้นโทษจำนวนมากประสบความสำเร็จในการกลับคืนสู่สังคม
ดำรงชีพโดยสุจริตไม่หวนกลับมาทำผิดซ้ำอีก
ขอให้ประชาชนมั่นใจกระบวนการของกรมราชธรรม
และให้โอกาสผู้พ้นโทษได้เริ่มชีวิตใหม่
แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการที่เขาจะกลับมาเป็นคนดีของสังคมหรือเปล่า
แต่เป็นห่วงเรื่องของโควิดสิบเก้านี่แหละค่ะเอาแต่ยืนยันว่าไม่เป็นไม่เป็นความจริงนะเรื่องนี้